คุณผู้ชมสำหรับข่าวเช้าหัวเขียววันนี้นะคะ
มาดูคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งขับรถวอนโว้
แล้วไปชนสองสามีภรรยา
ซึ่งภรรยาเนี่ยเธอตั้งคันห้าเดือนด้วยนะคะ

ฝ่ายผู้หญิงแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยเสียชีวิต
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

เพราะว่าล่าสุดค่ะออกหมายจับ

เดินทางมาพร้อมกับญาติแล้วก็ทนายความนะคะ

ช็อตที่เดินทางมาถึงที่โรงพักสนมีนบุรีนะคะ

ทำไมคุณชนแล้วหนีไม่ลงมาช่วยเหลือ
คุณเมาหรือเปล่าสารพัดคำถามค่ะ
เดี๋ยวฟังเขาตอบนะคะช็อตที่สองน่าสนใจกว่าค่ะ
ที่สองเนี่ยคือตำรวจนำตัวนายกาวินไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วจังหวะที่มีการสอบปากคำกันอยู่คุณผู้ชม
ปรากฏว่าสามีของผู้ตายคือยังคงโกรธแค้นแหละ
เจ็บใจแหละนะคะชนแล้วหนีทำให้ลูกเมียเขาต้องตายนะคะ
ปรากฏว่าสามีของผู้ตายกรูเข้าไปค่ะ
ทานโทษนะคะกระโดดแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
ตำรวจต้องพาตัวออกมาจังหวะนี้แหละค่ะ

เข้าไปเนี่ยคือจะเข้าไปช่วยเหลือสามีของผู้ตายนะคะ
เพราะเห็นว่าตำรวจเนี่ยเห็นไหมคะล็อกคอมาแบบนี้
ก็กลัวว่าตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำอะไรผู้ชายคนนี้หรือเปล่านะคะ

เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ต้องแยกตัวออกมานะคะ
เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสามีของผู้ตายไปทำอะไร
ผู้ต้องหาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวบานปลายไปอีกนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบปรับนะคะ
เพราะว่าไปทำร้ายตัวผู้ต้องหาเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาทนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอยากลำดับให้เห็นภาพก่อน
หน้าที่จะกลายมาเป็นคลิปเมื่อสักครู่
คือตำรวจมีการออกหมายจับนายกาวินสาธรณ์ในข้อหา

จนกระทั่งมีคนเสียชีวิตไปสองศพ
เช้าวันต่อมาก็คือเมื่อวาน ยี่สิบสี่ มิถุนายน

ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจอันนี้คลิปตอนเกิดเหตุการณ์นะคะ
ทุ่มเศษของวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
กาวินมาพร้อมกับญาติแล้วก็ทนายความเนี่ยค่ะ
ซึ่งก็ตั้งใจจะมาพบตำรวจนะคะ

ทีนี้เราก็พยายามนักข่าวก็พยายามถามถึงเหตุการณ์
เออกาวินตอนที่เกิดเหตุเนี่ย

ทำไมชนแล้วหนีไม่หยุดรถไปช่วยคู่กรณี

คุณผู้ชมฟังเสียงคำชี้แจงของเขาหน่อยนะคะ ขอโทษครับขอโทษขอโทษด้วยครับขอโทษไม่ตั้งใจจริงครับขอโทษเขาเราขอโทษจริงๆครับ คือวันนั้นคือวันนั้นเราเราได้ดื่มมาจริงไหมครับ ไม่ไม่ได้ดื่มเขาไม่ดื่มพอดียา
มันไม่ดียางมันระเบิดครับยางล้อรถมันเก่ายางล้อ
คุณผู้ชมท่านเชื่อหรือไม่สุดแล้วแต่นะคะ
แต่ว่าเรื่องของคดีความก็ตำรวจต้องว่าไปนะคะ
หนึ่งกาวินยืนยันว่าไม่ได้เมาแล้วขับนะคะ
ส่วนที่ไม่หยุดรถลงไปช่วยเหลืออ้างว่าเพราะตกใจ

ทีนี้ระหว่างทางที่นายกาวินเนี่ยไปพบกับตำรวจก็เนี่ยค่ะ
พนมมือไหว้ขอโทษญาติผู้เสียชีวิตตลอดเวลาแบบนี้
เลยนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะหลบหนี
เพราะรถไม่มีประกันไม่มีอะไรเลย
ก็เลยขับออกมาก่อนเพื่อมาตั้งหลักนะคะ
กล้องวงจรปิดก็เห็นนะคะว่าเขาลงจากรถแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ ไปเลยนะคะ
ทีนี้จากนั้นค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่สอบปากคำเสร็จแล้ว
เกิดคลิปเมื่อสักครู่สามีของผู้เสียชีวิตเข้าไปทำร้ายร่างกายนายกาวินเสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่ตำรวจนะคะควบคุมตัวนายกาวินคนนี้ค่ะ
มาชี้รถคันที่เกิดเหตุก็คือวันโว่ที่เขาขับไปในวันนั้นน่ะนะคะ
แล้วระหว่างที่คุมตัวลงไปที่รานจอดรถหน้าโรงพัก
โอ้โห โดนไปสองจังหวะแล้วนะ
ทีนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่หลายสิบนายคอยคุ้มกันนายกาวินคนนี้อย่างแน่นหนานะคะ
เพราะว่าตอนนี้จังหวะนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ
มีบรรดายญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาดูหน้าจำนวนมากเลยนะ

ญาติตะโกนสาบแช่งด่าทอผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นแล้วค่ะ
บางคนเนี่ยพยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจจะเข้ามาทำร้ายร่างกายนายกาวินผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
แล้วถามว่ากันได้ตลอดรอดฝั่งไหม
ไม่ค่ะมีจังหวะหนึ่งนะคะที่ระวังไม่ทันเหมือนกัน
ทำให้สามีของผู้เสียชีวิตนะคะวิ่งปรีเข้ามาเลยจะทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาง้างหมัดจะต่อย
แต่เจ้าหน้าที่คุณผู้ชมคะ สามารถที่จะกันไว้ได้ทันนะคะ
ทีนี้หลังสอบปากคำค่ะนายกาวินก็ให้การยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ

เพราะยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุเขาไม่ได้ดื่มสุรา
แต่ว่าเรื่องนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ปัสสาวะคงไม่เป็นผลแล้วต้องพานายกาวินคนนี้ไปตรวจเลือด
ล่าสุดตำรวจก็เลยมีการแจ้งสองข้อหาหลักไว้ก่อน
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาชนแล้วหนีไม่รอให้การกับตำรวจนะคะ
และที่สำคัญในชั้นพนักงานสอบสวนชั้นต้นของกระบวนการยุติธรรม

ใช่ครับเพราะมีชาวบ้านเขาเห็นว่าก่อนจะไปชนเนี่ย
รถสายไปสายมาเหมือนคนเมานี่แหละ นะฮะ ใช่ไหม
แล้วก็มาบอกว่าเขาไม่ได้เมาแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจเลือดว่าเป็นอย่างไรนะครับ